เมื่อทุกก้าวคือความตาย
หนทางแห่งการรอดชีวิตจึงอยู่ที่การตัดสินใจ
พวกเขาจะทำอย่างไรต่อไปเพื่อให้อยู่รอด
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาห้าทุ่มตรง

สามสิบสอง